ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บุรีรำโอ้โห

คุณแม่คนนึงบุกไปที่โรงเรียน
มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุเจ็ดขวบ
แม่บอกว่ามาแกล้งลูกชายแม่
เอายากระเพาะอาหารไปทิ้ง

เอาหัวเนี่ยจับโขกพื้นจนเด็กนี่แบบแน่นิ่งสลบไปเลย
นี่ตาก็ต้องพามาโรงพยาบาลนะฮะ

คุณตาเนี่ยร้องเรียนมาบอกว่า
แม่ของเพื่อนลูกเนี่ยเพื่อนหลานเนี่ยบุกมาที่โรงเรียน
จับหัวหลานโขกกระแทกกับพื้นปูนซีเมน

เหตุการณ์เกิดขึ้นแปดโมงเช้าเมื่อวานนี้
ตาบอกว่ามีใครเห็นบ้าง

เพราะว่าเป็นการเกิดขึ้นต่อหน้าเด็กอีกหลายคนในโรงเรียน
ตอนนี้หลานชายยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
คุณตาบอกนะครับสภาพนี่ศีรษะบวมปูดจากแรงกระแทก
เนื้อตัวยังมีรอยเล็บที่คอนะที่หน้าอกก็มีร่องรอย
ใบหน้าก็มีรอยเล็บหลานนี่ถูกบีบคอด้วย
ตาของน้องต้อนบอกว่าผู้ที่ทำร้ายหลานชายนะครับ
เป็นแม่ของเด็กอีกคนนึงอายุเจ็ดขวบเหมือนกันนะฮะ

เด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นรุ่นพี่อยู่ปสองแต่อายุเจ็ดขวบเท่ากัน
แต่หลานชายเนี่ยอยู่ปหนึ่งนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยมันเริ่มมาจากเมื่อวันก่อนนะฮะยี่สิบสามมีนาคม
ก่อนวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้หนึ่งวัน
หลานชายเอายากระเพาะอาหารของเพื่อนสมมุติสมมุติชื่อน้องยะก็แล้วกัน
น้องต้อนเนี่ยเอายากระเพาะอาหารของน้องยะเนี่ยไปทิ้งมีอยู่เม็ดหนึ่ง

เช้าวันรุ่งขึ้นก็คือเมื่อวานนี้นะฮะยี่สิบสี่มีนาคม
แม่ของยะเนี่ยมาที่โรงเรียนมาถึงนี่ตรงเข้าไปหาต้อนเลยนะครับ
แล้วก็ทำร้ายอย่างบ้าคลั่งทั้งบีบคอทั้งจับหัวกระแทกพื้น
ครูเนี่ยโทรมาบอกตาว่าหลานเนี่ยถูกทำร้ายตาก็รีบมาที่โรงเรียน
พอมาถึงโอ้โหหลานแน่นิ่งไปแล้ว ค่ะ
ตาบอกว่ารับไม่ได้นะครับกับการกระทำของผู้ปกครองของเพื่อนของหลานนะครับ
ถือว่ารุนแรงเกินกว่าเหตุก็เลยไปแจ้งความหลังจากที่พาหลานไปโรงพยาบาลนะฮะ
เดี๋ยวฟังนะฮะเสียงของคุณตาที่เล่าเหตุการณ์เอาไว้นะครับ
เขาเอายาที่เพื่อนไปเพื่อนอยู่ห้องเดียวกันนะ
แล้วตอนเช้าเช้านี้เขาก็มาตีเด็กเด็ก
เด็กเขาบอกว่าตีให้ล้มลงแล้วก็จับหัวทุบดินเขาบอก โขกกับพื้น ครับบีบคอด้วยมีรอยเล็บนะรอยเล็บอันซ้ายนี่ ขูดกับพื้น คือเห็นว่าบีบคอด้วยใช่ไหม เด็กน้อยโรงเรียนมันเห็นเหตุการณ์ว่าบ่ได้ลัก ลัก
บักตายมันสิไปติดคุกเองมันวางสิ
นี่ค่ะคือคุณยายบอกว่าคือเด็กก็ไปบอกครูครูก็ทำโทษลงโทษแล้วนะแต่ทำไมผู้ปกครองถึงต้องแบบโอ้โหมาขนาดนี้อีกนะครับ
มีเพื่อนนะฮะที่เป็นเด็กนักเรียนชั้นป .หก นะครับที่เห็นเหตุการณ์นะครับบอกกับเราว่า
เห็นแม่ของน้องยะเนี่ยขี่จักรยานยนต์เข้ามาที่โรงเรียนแบบโอ้โหขี่มาแบบเร็วมาก
แบบมาเร่งรีบมาเลยนะครับจอดจักรยานยนต์ปุ๊บนะครับ
พอเห็นเด็กชายต้อนเนี่ย แม่เนี่ยตรงเข้าไปเลยนะฮะแล้วทำร้ายทันทีแบบไม่ได้พูดไม่ได้ถามอะไรเลย
อืมนี่นะคะทีมข่าวก็คุยกับผู้มนุยการโรงเรียนค่ะ
ผอวิทยาแพงวงนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าไปถามคุณครูมาแล้ว
ต้นสายปลายเหตุมันเป็นแบบนี้น้องต้อนที่อยู่ป๑ไปแกล้งเพื่อนรุ่นพี่ที่อยู่ป๒
เอายาโรคกระเพาะไปทิ้งถังขยะ พอครูรู้เรื่องก็เรียกเด็กมาเตือนแล้วก็ทำโทษว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะ
น้องยะเนี่ยที่สูญเสียยาไปเม็ดหนึ่งนะคะก็อยากจะกินยาให้ครบตามแม่สั่ง
ก็เลยไปบอกแม่ว่าเออเนี่ยกินยาไม่ครบนะเพราะว่าเพื่อนแกล้งเอายาไปทิ้งอะไรประมาณเนี้ย
โอ้โหเท่านั้นแหละพอเลิกเรียนแม่ของน้องยะตามไปต่อว่าผู้ปกครองของน้องต้อนที่บ้าน
คุณตาของน้องต้อนขอโทษแล้วนะคะแล้วก็ยอมรับว่าหลานชายอะดื้อเดี๋ยวซื้อยาให้ใหม่นะ
ก็นึกว่าเรื่องจบไม่คิดว่าแม่ของน้องยะเนี่ยจะตามไปทำร้ายเด็กถึงโรงเรียน
เรื่องนี้โรงเรียนไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะผอบอกแล้วก็จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายค่ะ
อีกคนหนึ่งมันป่วยมันเป็นโรคกระเพาะ มันมียาเสร็จแล้วก็อีกคนหนึ่งมันหยอกล้อมันเอายาไป
ไปทิ้งเม็ดหนึ่งเสร็จแล้วอีกคนหนึ่ง คนที่มียาก็เลยมาฟ้องครูครูก็ว่าอ้าวกินเม็ดหนึ่งก่อนก็ได้
นั้น ไอ้คนที่ที่ที่เอายาเขาทิ้ง ผู้ปกครองเขาก็บอกว่าเออมันมันดื้อ
ก็ถ้าจะให้ซื้อใหม่หรืออะไรก็อันนี้ก็นึกว่าจบเสร็จแล้ว
พอมาตอนเช้า ผู้ปกครองของ เด็กที่มียาเขาก็เลยมาจับคอ
แล้วก็ไอ้เด็กมันก็ล้มลงแล้วก็ทุบแค่นั้นแหละมีแค่นั้น
เรื่องนี้ก็ดูผู้ปกครอง ที่ที่คู่กรณีคือคนที่บาดเจ็บ
เขาว่ายังไง แต่ว่าล่าสุดอาการของน้องต้อนก็ปลอดภัยแล้วนะคะ
ก็ไม่ได้เป็นอะไรเยอะมากมีแค่หัวโนค่ะ
บ่ายวันนี้คุณหมอก็ให้ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วล่าสุดตำรวจก็เลยต้องเรียกตัว
แม่ของเด็กที่ไปทำร้ายน้องต้อนนะคะ เสื้อสีส้มเนี่ยนะคะ อ่า ครับ
นางสาวทิพย์นะคะแม่ของน้องยะอะค่ะไปให้ปากคำ อืม
ทีมข่าวบอกว่าน่าเครียดเลยก็ดูแบบน่าสลดแบบนี้นะคะ
ก็ยอมรับว่าไปทำร้ายเด็กจริงก็บอกว่าเครียด
ที่ลูกเธอสองคนไม่สบาย แล้วพอมารู้ว่าลูกกินยาไม่ครบ
เพราะถูกเพื่อนแกล้งขโมยยาไปเนี่ย ก็เลยโมโห
พอเห็นเด็กที่แกล้งลูกตัวเองระงับอารมณ์ไม่อยู่เลย
ก็เลยทำร้ายเด็กไปตอนนี้ก็สำนึกผิด

เครียดเครียดเครียดเครียดเรื่องอะไรครับ ลูก อืม

คือตัวเล็กก็ไม่สบายคนโตก็ไม่สบาย
เขาจะหนีก็เลยจับคอเขาแล้วก็กดลงพื้นเฉย

คือนานอยู่ใช่ไหม
คืออยากจะขอโทษทางครอบครัวของน้องไหมครับ

นี่นะคะ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าปกตินางสาวทิพย์คนนี้เนี่ย
รักลูกห่วงลูกก็เลยคงทำไปแบบไม่คิดให้ดีซะก่อนนะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีปัญหาเรื่องลูกกับผู้ปกครองเด็กด้วยกันมาแล้วด้วยนะคะ
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นก็ต้องตั้งข้อหาทำร้ายร่างกาย

ต้องรอผลตรวจร่างกายของน้องที่ถูกทำร้ายมาประกอบสำนวนคดีนะคะ
ตำรวจก็บอกว่าก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ

เข้าใจว่ารักลูกมากนะแต่ต้องรักลูก ก็แบบนี้ไม่ได้นะฮะ
แต่อีกมุมนึงเนี่ยน้องที่อยู่ที่โรงเรียนเนี่ยไปแกล้งเพื่อน
อันนี้ก็ต้องดูด้วยนะต้องระวังด้วยนะ
ยิ่งเอายาของเพื่อนไปเนี่ยไปโยนทิ้งไปซ่อนอุปกรณ์
ที่เขาจำเป็นต่อการดูแลร่างกายตัวเองเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็

ดีนะเขาไม่อาการหนักอะไรนะคะ